ความสัมพันธ์ไทยสหรัฐจะเดินไปในทิศทางใด
ฟังคำตอบจากปากแดเนียล รัสเซล
ผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
มือขวารัฐมนตรีต่างประเทศจอห์นแครีด้านเอเชียตะวันออกและแปซิฟิก One year passed after.
ในไทรัตนิวโชว์๑๙นาฬิกา๑๕นาที
วันที่๒และ๓ธันวาคมทางไทรัตทีวี